คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องของการเตือนกันสักนิดหนึ่ง
ใครที่ชอบซื้อน้ำปลาซื้อน้ำส้มสายชูที่ราคามันถูก
ต้องดูเรื่องคุณภาพดูเรื่องมาตรฐานด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปบุกทลายโรงงาน
ที่ผลิตน้ำปลาปลอม น้ำส้มสายชูปลอม
อย่างน้ำปลาเข้าไปตรวจสอบดูปรากฏว่าส่วนประกอบ
มันมีแค่น้ำเกลือคาราเมลแล้วก็น้ำผสมกัน
อย่างน้ำส้มสายชูก็มีแค่หัวเชื้อผสมกับน้ำเปล่าคุณ
โดยทหารตำรวจแล้วก็สาธารณสุขอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ก็ไปตรวจค้นบริษัทตรงเฮงผลิตภัณฑ์อาหาร
อยู่ที่ถนนคลองแปดหนองเสือหลังจากที่ได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีการลักลอบผลิตน้ำปลาแล้วก็น้ำส้มสายชู

เนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็นขวดเนี่ย มันเป็นแบบนี้ค่ะ ฮะ

คือพอไปถึงไปเจอคนงานเจ็ดคน
กำลังง่วนกับการบรรจุน้ำปลาแล้วก็น้ำส้มสายชูลงขวด

ไม่ได้ผ่านเครื่องมีกรรมวิธีอะไรมีความสะอาดอย่างดีไม่มีเลย
แล้วก็มีรถกระบะมาจอดรอรับสินค้าอยู่
ทีนี้ก็ต้องควบคุมตัวทั้งหมดเอาไว้สอบสวนนะคะ

ในโรงงานเนี่ยนะคุณสภาพก็เก่าเก่า
มีแท้งประมาณ สองพันห้าร้อยถึงห้าพัน ลิตร
บรรจุน้ำปลาแล้วก็น้ำส้มสายชูเอาไว้เต็มแท้งเลย
พบกล่องบรรจุผลิตภัณฑ์ขวดน้ำปลาแล้วก็ขวดน้ำส้มสายชู
แบบที่บรรจุเสร็จแล้วคือตอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว

รวมถึงมีแบบที่ยังไม่ได้บรรจุอยู่อีกเป็นจำนวนมาก

เขียนว่าน้ำปลาผสมตรากุ้งระยองกับน้ำส้มสายชูเทียม
ยี่ห้อกันแบบนี้คุณผู้ชมไปดูในครัวกันหน่อย
ในบ้านคุณผู้ชมมียี่ห้อนี้อยู่หรือเปล่าถ้ามีทิ้งทันทีเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้อายัดของทั้งหมดเอาไว้ตรวจสอบ
แล้วก็ด้านหลังโรงงานคุณเขามีบ่อซีเมนต์
บ่อสำหรับผสมน้ำปลาโอ้โหพูดแล้วขนลุกนะ
นางสาวมุกหนึ่งในคนงานก็บอกว่าจะเข้ามาทำงาน
ตอนที่มีออเดอร์เท่านั้นแล้วก็มาทำหน้าที่กรอกน้ำปลา
กรอกน้ำส้มสายชูลงขวด แล้วก็แพ็คใส่กล่องตามจำนวนครับ
ส่วนการผสมเนี่ยผสมยังไงไม่รู้
มีอีกกลุ่มนึงคนงานอีกกลุ่มนึงเขาเข้ามาผสม
แต่เท่าที่รู้เนี่ยคือมีน้ำปลา
น้ำปลาเนี่ยนะคะจะมีน้ำเกลือคาราเมลแล้วก็น้ำเปล่า
รวมถึงสารกันบูดกวนกันเข้ามาได้สีที่ต้องการ
ให้มันน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเนี่ยอันนี้เป็นน้ำปลา
ส่วนน้ำส้มสายชูจะมีแค่หัวเชื้อน้ำส้ม

เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะแจ้งข้อหากับเจ้าของโรงงาน
ตั้งโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งละ

นี่ภาพที่เห็นคือผลิตอาหารไม่ได้มาตรฐานตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งให้งดผลิต
ซึ่งจะติดตามเจ้าของโรงงานมาดำเนินคดีต่อไปนะคะครับ